เธอชื่อว่านางสาวสิริวัลบุญเกิดอายุยี่สิบหกปีนะฮะ
รถคันนี้เธอเพิ่งซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับตัวเองนะฮะ
เป็นรถยนต์มือสองค่ะ
นี่ฮะที่โพสต์เอาไว้เห็นไหมอ่า
ปลายปีนี้เอง วันนี้วันดีของขวัญปีใหม่ ครับ
เป็นยาริสมือสองสีขาวนี่ซื้อมาเป็นของขวัญให้กับตัวเองในวันปีใหม่
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันนำมาซึ่งเรื่องที่น่าเศร้ามาก
เพราะว่ารถของเธอฮะประสบอุบัติเหตุ
ชนเสาไฟฟ้าบนถนนสายนครสุราช
ในพื้นที่หมู่หกตำบลทุ่งปรังอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
แล้วเธอก็เสียชีวิตแต่ว่าเธอไม่ได้ขับ เธอนั่งไป
ให้นะครับจะไปเที่ยวบ้านเพื่อนต่างอำเภอ

ชื่อนายสุรินสมวงอายุยี่สิบแปดปี
ระหว่างที่ไปเพื่อนที่อยู่ต่างอำเภอ
เจ้าของรถนะครับเพื่อนที่อยู่ต่างอำเภอเนี่ยไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนไง
เขาก็เลยแชร์โลเคชั่นมาให้ เพื่อนผู้ชายที่มาช่วยขับรถให้
ระหว่างทางก็ดูโลเคชั่นทางมือถือไปด้วย
ก็คือก้มหน้าดูเส้นทางจากโทรศัพท์มือถือนะคะ
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับก็เสียหลักไปชนเสาไฟฟ้าข้างทาง
รถก็พังยับแบบนี้ฮะแล้วก็เสียชีวิตนะครับสำหรับเจ้าของรถคือนางสาวสุริวัลนะครับ
จากการตรวจสอบนะครับ นางสาวสิริวัล ซื้อรถยนต์มือสองมาจากเต็นท์รถ
เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับตัวเองนะฮะเมื่อสามสิบธันวาคมสองห้าหกสองนะครับ
จากนั้นวันถัดมานะครับ ก็คือ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ
นางสาวสิริวัลได้ชวนเพื่อนสนิทที่เป็นผู้ชายนะครับให้ช่วยขับรถไปบ้านเพื่อนด้วยกัน
อยู่ที่อำเภอศรีชนอ่าเพื่อนผู้ชายก็คือนายสุรินนะครับ
ก็มาขับรถให้ นางสาวสิริวัลเจ้าของรถก็นั่งไปที่เบาะข้างคนขับ
แต่ทีนี้ทั้งคู่ก็ไม่ชินเส้นทางนะครับก็เลยให้เพื่อนที่อยู่ที่สิชน
แชร์โลเคชั่นมาให้ผ่านทางมือถือนะครับก็ขับไปด้วยนะครับ
แล้วก็ดูโลเคชั่นทางมือถือไปด้วยนะครับคาดว่าคงจะขาดสมาธิ
หรือว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแหละรถก็เลยเสียหลักชนกับเสาไฟฟ้าข้างทาง
แต่ว่าครั้งนี้มันทำให้ฝ่ายของเจ้าของรถนางสาวสิริวัลที่นั่งเบาะหน้าข้างคนขับเนี่ยเสียชีวิต

ทีมข่าวธรรมรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปที่หมู่สี่ตะบนทุ่งโพ
นางสาวสิริวัลบุญเกิดหรือว่าน้องแตงอายุยี่สิบหกปีนะครับ
ครอบครัวบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
น้องแตงมาบอกกับครอบครัวตั้งแต่กลางปีว่าจะเก็บเงินออกรถยนต์เป็นของตัวเอง
แล้วถ้าเป็นไปได้ก็จะออกช่วงปีใหม่
จะได้เป็นการเอาเลิกเอาชัยเริ่มต้นชีวิตใหม่ในปีสองห้าหก
เมื่อเดือนธันวาคมน้องแตงก็ไปได้รถมือสองคันหนึ่งสภาพดีราคาไม่แพง
ติดต่อซื้อขายกับ เจ้าของรถนะ ผ่านทางเต็นต์ขายรถในอำเภอจุลาพร
แล้วไฟแนนซ์ก็อนุมัติจนผ่าน
น้องแตงก็ไปรับรถมาเมื่อเช้าสามสิบธันวาคม
หลังจากได้รถ น้องแตงก็ยังขับรถมาหาพ่อที่บ้าน
ก็คือบ้านหลังนี้ฮะที่จัดงานศพของเธออยู่เนี่ย
แล้วก็ให้พ่อนั่งรถให้สินให้พรกับลูกนะจะได้ขับขี่ปลอดภัย
หลังจากนั้นน้องแตงก็ขับรถกลับไปที่ห้องพักของตัวเอง
เพราะว่าทำงานอยู่ที่ตัวเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
ส่วนบ้านอยู่ที่ตำบลทุ่งโพอำเภอจุลาพร
นะครับ สามสิบธันวาคมนะ ที่ออกรถแล้วก็มา
แล้วก็ไม่มีใครรู้ข่าวเลย ว่าน้องแตงจะขับรถไปไหนอะไรยังไงบ้าง
จนเย็นสามสิบเอ็ดธันวาคม คืนวันส่งท้ายปีเก่าเลยคุณอรัชพร
ที่บ้านก็ถึงมาได้ข่าวว่าลูกสาวประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตบนถนน
ในเขตอำเภอศรีชนห่างจากบ้านที่อำเภอจุลาพรไปหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตร
นี่คือน้องแตงนะฮะที่เสียชีวิต
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนขับรถก็ไม่ใช่ลูกสาว
แต่เป็นรถ ที่ลูกสาวเพิ่งออกมาจากเต็นต์ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
มีเพื่อนผู้ชายมาขับให้ซึ่งทางบ้านบอกว่ารู้แค่ว่าเป็นเพื่อนผู้ชายที่สนิทกัน
แล้วก็ขอยืนยันว่าเป็นเพื่อนกันไม่ใช่แฟนกัน
สาเหตุก็คือทั้งคู่กำลังจะไปอำเภอศรีชน
เพราะ ฝ่ายชายคนขับรถเนี่ย จะไปหาเพื่อน ที่เพิ่งย้ายกลับมาอยู่บ้านในอำเภอศรีชน
แล้วนางสาวสิริวัลหรือว่าน้องแตงเจ้าของรถเขาก็จะไปหาเพื่อนที่ศรีชนเหมือนกัน

เพื่อนคุยกันเพื่อนก็บอกว่าอาจจะไปหาเพื่อนที่ศรีชนส่วนตัวเราเจ้าของรถก็จะไปหาเพื่อนที่ศรีชนเหมือนกัน
งั้นก็ไปด้วยกันก็แล้วกัน โดยให้ฝ่ายชายเป็นคนขับรถนะ
หลังจากเกิดเหตุ ทางครอบครัวของน้องแตงบอกว่าทางฝ่ายชายที่เจ็บเนี่ยก็เข้าใจแหละว่าเจ็บ
แต่ยังไม่ได้ติดต่ออะไรมาเลยยังไม่ได้มาเคารพศพยังไม่ได้มาพูดมาคุยกันเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วจะช่วยเหลือเยียวยาดูแลอะไรยังไงกันบ้าง

กล้าว่าพี่ไม่เห็นแล้วจะซื้อก็แรงกะตัวเองประมาณนั้นเพราะมันก็เล็กอนเลียว
ไม่ไม่พอตั้งรูปปลาได้ไง

คือผู้ชายส่วนมากจะขับรถอยู่แล้วซึ่งผู้หญิงต่างข้างอะนะ
ผู้ชายต้องกลับรถผู้หญิงหนังกลางนี่มันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะ
แต่ว่าคือพี่ก็ใช้คำว่าคนตายมันเร่งไม่ได้ใช่ไหมเออ
เพราะว่าคือก็ไม่ได้คบกันแบบว่าจริงจังแบบเปิดเผยอะไรขนาดนั้น
แต่คือแกคุ้นกุ้ยประมาณนั้น
มึงอันยี่หกปีจะบายนะอะไรแบบเนี้ย
แต่คือเราไม่เคยคิดว่าอีบ้าเป็นเด็กว่า
มีบ้านมีเงินมีตองทุกห้วยทุกเล็บปะเนี่ย
ไม่เคยคิดว่ามาบ้ายวันนี้
ทีนี้น้องสาวเนี่ยยังเล่าด้วยนะคะว่า

เคยไปหาหมอดูเนี่ยที่เธอเล่าให้ฟังว่า

ถ้าน้องแตงนางสาวสิริวัลอายุยี่สิบหกปีเนี่ย

เข้าใจว่าคำว่าสบายในที่นี้ก็คงอาจจะ
ร่ำรวยจากการถูกรางวัลจากการเสี่ยงโชคหรือเปล่า

นั่นคือความเข้าใจของครอบครัวแล้วก็น้องแตงเอง

ใช่ค่ะไม่ได้เข้าใจว่าคำว่าสบายเนี่ย
คือไปสบายหรือว่าเสียชีวิต
เรื่องรูปคดีนะคะครอบครัวเองก็ยังไม่ได้มีการหารือ
หรือว่าพูดคุยกับตำรวจสพศรีชน
ครอบครัวบอกว่าเดี๋ยวรอเสร็จพิธีศพ

ถึงจะเข้าไปพบกับพนักงานสอบสวน
เพื่อหารือเรื่องทิศทางคดีค่ะ
ส่วนประเด็นเรื่องรถแจ๊สสีขาวใช่ไหมคะ
ที่น้องแตงเพิ่งออกมาเนี่ย อ่า อ่ายาริส
ยาริสขออภัยยาริสสีขาวนะคะ
ทีมข่าวตรวจสอบแล้วว่าเป็นรถของเต้นรถแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอจุลาพรจังหวัดนครศรีธรรมราช
รถคันนี้เดิมทีทะเบียนเนี่ยเป็นกรุงเทพมหานครค่ะ
ตรวจสอบแล้วก็พบว่าเจ้าของเต็นต์เนี่ยซื้อมาอีกทอดนึง
จากพักพวกที่กรุงเทพแล้วก็เอามาขายให้กับน้องแตง
ข้อมูลจากเจ้าของเต็นต์รถยืนยันชัดเจนว่า
รถคันนี้ไม่เคยประสบอุบัติเหตุ
หรือว่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับระบบของรถมาก่อน
รวมถึงก่อนที่จะมีการส่งมอบรถให้น้องแตงเนี่ย
ก็มีการตรวจเช็คสภาพรถแล้วสภาพปกติดี
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับศูนย์ถ่วงล้อหรือระบบเบรกด้วยซ้ำ
เพราะฉะนั้นถ้าจะมาบอกว่า
รถคันนี้มันเคยประสบอุบัติเหตุหนักมาก่อน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่า
รถไม่สมประกอบเลยเสียหลักมีปัญหาศูนย์ถ่วงล้อไม่ดีต่างนานาเนี่ย
เขาเลยยืนยันบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้
เพราะว่าก่อนซื้อขายเขาตรวจเช็คเช็คเซ็นโอนเล่มทะเบียนจากเจ้าของเก่า
มั่นใจแล้วว่ารถคันนี้ไม่เคยมีประวัติอุบัติเหตุ
เขาถึงเอามาขายให้น้องแตงค่ะ
แต่รถนี้ผมซื้อจากพ่อค้าพ่อค้ามาพ่อค้า
คือพ่อค้าผมดูแล้วรถมันมันมีแค่ตำหนิรอบสเกิร์ตด้านข้าง
ก็เท่ากับว่าไม่เคยไม่เคยชนไม่เคยเฉียว

ไอ้เบื้องต้นแบบนั้นผมผมไม่ได้ล้วงลึกตอนซื้อ
เพราะว่ารถมันรถซื้อพ่อค้าด้วยกันเนี่ยเหมือนส่งไปส่งมา
ทอดที่สองไปซื้อซื้อกับเจ้าของ โดยตรงเลยเพราะพี่เขาเข้าชื่อเรียบร้อย
คนขับที่บาดเจ็บนะฮะที่ขับรถของน้องแตงไปชื่อนายสุรินสมวงอายุยี่สิบแปดปีนะครับ
เราก็พยายามถามทางเพื่อนของน้องแตงว่าเออเขาเป็นใครที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยฮะ
เพื่อนของนางสาวสิริวัลหรือว่าน้องแตงนะแม้กระทั่งเพื่อนสนิทนะบอกว่า
ไม่รู้เลยนะว่าเขาคบหากันในสถานะไหน แล้วไม่รู้จักผู้ชายคนนี้ด้วย
รู้แค่ว่าชื่อในเบนแค่นั้นเองแล้วก็รู้ข้อมูลว่า
เบนเพิ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำไม่กี่เดือนนะครับ
แล้วก็เข้ามาสนิทมาพูดมาคุยกับน้องแตงซึ่งก็เคยเตือนน้องแตงไปแล้วว่า
ให้ระวังหน่อยนะถ้าจะคบหาด้วยแล้วเพื่อนบอกว่าเท่าที่ทราบเนี่ย
ในวันเกิดเหตุเนี่ย ในเบนเองที่บอกว่าจะไปหาเพื่อนที่สิชนเนี่ย
เพื่อนของนายเบนก็เป็นเพื่อนที่เพิ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำนั่นแหละ
เขาก็เลยไม่รู้กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยากให้นายเบนหรือว่านายสุรินเนี่ย
มาที่บ้านมาเคารพศพมาคุยกับญาติกับครอบครัวของน้องแตงหน่อย
เพราะเขาก็อยากรู้ว่าไอ้ระหว่างทางเนี่ยก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย
มันเกิดอะไรยังไงกันนี่ฮะ